คือตอนนี้ผมพูดได้เต็มปากว่าผมผมคุยกับพี่เขาอยู่นะครับ
แล้วก็เป็นคนเดียวเท่านั้นที่คุยด้วยอยู่ตอนนี้

ถ้าเกิดวันไหนที่เราสองคนเลือกที่จะใช้คำว่าแฟนขึ้นมาเนี่ย
ระยะเวลาระหว่างคำว่าแฟนไปจนถึงคำว่าภรรยาเนี่ยติดจรวดแน่นอนนะครับ
พี่เขาเป็นคนที่แบบใส่ใจทุกรายละเอียดของทุกคนจริง
แล้วเราเห็นสิ่งนี้แล้วเราประทับใจในตัวพี่เขาตั้งแต่ตั้งแต่วันแรก

สุดท้ายไม่ว่าจะวัยไหนหรือหรือเพศไหนก็แล้วแต่มันมันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรถ้าเกิด
ถ้าเกิดเราเข้าใจกันผมว่ามันก็โอเคแล้ว
เรียกได้ว่าทำเอากรี๊ดสนั่นกันเลยทีเดียว
หลังจากที่นนกุลชานนท์ออกมายอมรับตรงๆว่า
ตอนนี้กำลังคุยกับแอฟทักษอรอยู่
ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าเป็นฝ่ายจีบพี่แอฟก่อน
แถมยังเป็นคนเดียวเท่านั้นที่กำลังคุยอยู่ด้วยตอนนี้
สถานะแม้จะยังไม่ใช่แฟน

ระยะเวลาระหว่างคำว่าแฟนไปจนถึงคำว่าภรรยา

ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเกิดวันไหนที่เราสองคนเลือกที่จะใช้คำว่าแฟนขึ้นมาเนี่ย
ระยะเวลาระหว่างคำว่าแฟนไปจนถึงคำว่าภรรยาเนี่ยติดจรวดแน่นอนนะครับ
เพราะว่า คือคือนูนวางแผนไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
แน่นอนครับเพราะว่ามันไม่ใช่ เราโตกันทั้งคู่แล้วเนาะ
แล้วผมก็เข้าใจว่า มันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะ ใช้เวลากันนานขนาด นานนานขนาดนั้นเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาไม่รอผม
แหมแหมได้ฟังอย่างนี้แล้วก็ทำเอาบรรดาเรือจิ้นใจฟูไปตามๆกัน
แต่ก็ด้านมีแฟนคลับบางส่วนที่ไม่เห็นด้วยกับการสัมภาษณ์ของนนกุลในครั้งนี้
ซึ่งคาดว่าเป็นแฟนคลับชาวจีนที่ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า ไม่เข้าใจในสิ่งที่นนกุลทำวันนี้เลยจริงๆ
แต่ก็มีแฟนคลับบางส่วนที่เข้าไปคอมเมนต์ support ว่า รู้จักความรักสิ แล้วคุณจะเข้าใจ
แค่เพราะว่าแอฟอายุมากกว่างั้นเหรอ ฉันขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะ
นอกจากนี้ยังมีแฟนคลับจีนบางคนที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าเคารพในการตัดสินใจของนนกุล
และขอให้นนกุลเจอแต่เรื่องดีๆ มากขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็จะเป็นกำลังใจให้นนกุลเสมอ
คนที่กล้าหาญอย่างนนกุลสมควรได้รับความรักแล้ว
ไม่เพียงเท่านี้ยังมีแฟนคลับจีนที่ออกมาเผยว่า แอฟเป็นไอดอลที่คนจีนรู้จักมาตั้งแต่เด็ก
คนจีนมองว่าแอฟคือหนึ่งในนักแสดงที่สวยที่สุดของไทย
บทบาทของแอฟในเรื่องวนิดายังคงเป็นบทบาทที่มีชื่อเสียงที่สุดในจีน
ก่อนหน้านี้แอฟก็ดังในจีน ละครได้รับความนิยม เรตติ้งสูงตลอด
ยินดีด้วยกับทั้งสองคน นนกุลคุณกล้าหาญมาก และมีความรับผิดชอบ
ขอให้ทั้งคู่มีความสุขมากๆ